ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของนายพรจีรักจงเจริญหรือว่านายบิลลี่นะครับ
เป็นแก่นำประชาชนชาวกะเหลี่ยงที่บ้านโป่งลึกบางกลอยนะฮะ
อ่าบิลลี่เนี่ยหายตัวไปตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนปีห้าเจ็ด ค่ะ
ช่วงเวลานั้นก็มีการเรียกร้องต่อสู้เพื่อเพื่อนชนเผ่าด้วยกัน
กะเหลี่ยงด้วยกันที่มีปัญหาเรื่องคดีความกับทางเจ้าหน้าที่อยู่หลายเรื่องนะครับ
เมื่อวานนี้ ดี เอส ไอ นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ทางครอบครัวเข้าไปร้องขอให้ช่วยเหลือติดตามตัว
เพราะว่าหายไปห้าปีเนี่ยนะครับแถลงว่าผลการตรวจสอบติดตามเนี่ย
ไปพบว่า นายบิลลี่เสียชีวิตแล้วจากกระดูกที่พบในถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรนะครับ
ที่ถูกทิ้งไว้ที่แม่น้ำนะครับบริเวณริมสะพานแขวนใกล้เคียงกับที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ตรวจสอบดีเอนเอเทียบเคียงกับแม่ของนายบิลลี่เรียบร้อยแล้ว
ชิ้นส่วนกระดูกที่เจอในถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนี่ยใช่ จากนี้ก็ต้องรอผลครับว่า ค่ะ
เสียชีวิตแบบไหนอะไรยังไงใครเป็นคนทำ แล้วมันมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง
ตรงนี้ดีเอสไอเขาจะเดินหน้าต่อนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับ
ภรรยาของนายบิลลี่นะครับนางสาวพินนภาพฤกษาพันธ์หรือว่ามื้อหน่อนะฮะ
อยู่ที่ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
ภรรยาของบิลลี่บอกว่า เสียใจต่อการจากไปของสามี
แต่อย่างน้อยตลอดห้าปีที่ผ่านมาก็ทำให้รู้ข้อมูลว่า สามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
บอกว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมาต้องขาดเสาหลักของครอบครัวต้องเลี้ยงลูกห้าคนเพียงลำพัง
ทวงถามความเป็นธรรมจากทุกภาคส่วนที่สามีหายตัวไป
เรียกร้องให้ช่วยตามหาตัวนายบิลลี่มาตลอดแต่ก็ไร้ผล
เพราะเชื่อว่าสามีถูกฆาตกรรมโดยคนกลุ่มหนึ่งอย่างแน่นอน
หลังจากออกมาเรียกร้องสิทธิของกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง
อยากให้การเสียชีวิตของสามีเป็นจุดเริ่มต้น
หน่วยงานภาครัฐเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องที่ดินที่ทำกิน

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บิลลี่พยายามเรียกร้อง
ให้มีการแก้ปัญหามาตลอดจนกระทั่งหายไปแล้วก็พบว่าเสียชีวิต

นายเกรียงไกรชีช่วงคณะกรรมการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงและชาวเล
นำชาวชุมชนกะเหลี่ยงกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
ให้ช่วยเร่งรัดติดตามตัวคนร้ายที่ฆ่านายบิลลี่
เพราะมั่นใจว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุฆ่านายบิลลี่
น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยาน
อันนี้กลุ่มชุมชนชาวกะเหลี่ยงเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
เพราะเขาบอกว่าที่เชื่อแบบนี้ก็เพราะว่า
กลุ่มเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่กับนายบิลลี่
เป็นกลุ่มสุดท้ายก่อนหายตัวไป
คือมันต้องย้อนไปเมื่อ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ที่บิลลี่จะหายตัวไปอย่างลึกลับเนี่ย
ครั้งสุดท้ายที่พยานเห็นก็คือ
ระบุว่าถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยจับกลุ่ม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดนั้นณขณะนั้นช่วงเวลานั้นนะครับ
มีนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ลี่ถูกจับที่ด่านของอุทยานนะครับ
ในช่วงเวลาที่มีน้ำผึ้งติดตัวอยู่สามขวด
ใช่ค่ะคือเหมือนกับบิลลี่กลับไปหาแม่ที่บ้าน
ให้น้ำผึ้งป่ากลับมาสามขวดบิลลี่ก็พกน้ำผึ้งป่ากลับมา

คือจับตรวจพบแต่ว่าไม่ได้จับ

บันทึกในสำนวนการสืบสวนนะครับ
บอกว่ามีพยานที่เป็นนักศึกษาสองคนที่เห็นว่า

ที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอ้างเนี่ย
แต่เมื่อนำตัวนักศึกษาสองคนมาสอบปากคำ
ให้คุยกับพ่อแม่อาจารย์ต่างแล้วเนี่ยนะครับ
เขากลับคำให้การบอกว่าไม่เห็นว่าบิลลี่ถูกปล่อยตัว
แต่ที่สุดแล้วคดีในชั้นศาลเนี่ยสารยกฟ้อง

บอกว่าบิลลี่เนี่ยถูกฆาตกรรมตายแล้วแน่นอนอย่างนี้นะครับ
ล่าสุดนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่
นุรักษ์ที่เก้าอุบลรัชธานี
วันนี้เขาไปตรวจช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่อยู่ที่อุบลรัชธานีเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่อยากพูดให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเป็นทางการ
แต่ก็ยอมรับว่าตัวเองถูกจับจ้องแน่นอน
นายชัยวัดบอกว่า เรื่องนี้ขอให้ทุกคนคิดเอาเองแบบพื้นว่า
หากตัวเองทำผิดร้ายแรงแบบนั้นจริงแบบฆ่าอุ้มฆ่าบิลลี่อะไรอย่างนั้นจริงเนี่ย
การเอาศพไปทิ้งไว้ในพื้นที่แบบนั้นที่เป็นที่ที่ใกล้ตัวมากใครจะทำ
ต่อให้ยิ่งใหญ่จากไหนก็ไม่มีใครกล้าทำ
ไปเจอกระดูกที่เป็นชิ้นส่วนของบิลลี่เนี่ย
แถวนั้นคือบริเวณที่ชาวกะเหลี่ยงบางกลอยจะเอากระดูกของคนตายมาลอยอังคารกันอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วการตรวจสอบด้วยวิธี ไมโตรคอนเดีย โดยใช้วงเลือดมาพิสูจน์อย่างเดียว
แล้วจะบอกว่ากระดูกชิ้นนั้นเป็นของบิลลี่ไม่น่าจะเพียงพอ
สรุปออกมาแบบนี้ไม่น่าจะเพียงพอ
ถ้ามีการกล่าวหามาถึงก็จะต่อสู้ทางกฎหมายต่อไป
อันนี้คุณชัยวัดเขาบอกณขณะนี้นะ
ก็น่าจะทำให้มันแคบลงในเรื่องของการสืบสวน
ทางทนายความของฝั่งกลุ่มชาติภัณฑ์เนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่ามันก็น่าจะง่ายขึ้นในการหาตัวคนร้าย
แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของกฎหมายสิทธิมนุษยชนกันมากขึ้นด้วย